เพราะว่าวันนี้จะมีการประชุมคอรมอสัญจร

ก็จะไปที่สุรินทร์แล้วก็ที่บุรีรำกันด้วยนะฮะ
แต่ว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมคอรมอสัญจรครั้งนี้
ก็เพื่อเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่อีสานตอนล่างหนึ่ง
ก็ได้แก่จังหวัดสุรินจังหวัดบุรีรำจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็มีนครราชศรีมาด้วยนะครับ

นายกรัฐมนตรีจะออกเดินทางจากกรุงเทพไปที่จังหวัดสุรินทร์ก่อน
เพื่อเยี่ยมชมจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงนะครับ
แล้วก็ชมหมู่บ้านทอผ้าไหมที่บ้านท่าสว่าง
พูดคุยกับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดบุรีรำในช่วงบ่ายนะครับ
โดยมีกำหนดการพบปะประชาชน สามหมื่นคน

และแน่นอนก็ต้องเจอนักการเมืองท้องถิ่น
ที่หลายคนจับตามองกันอยู่นะฮะ
ว่าจะไป ดูดอะไรหรือเปล่านะ
อันนี้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของฝ่ายการเมืองเขานะครับ
แต่แน่นอนก็จะไปเจอนักการเมืองท้องถิ่น

แล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกุลนะฮะของพักภูมิใจไทยเขานะครับ
รัฐมนตรีก็บอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่มีอะไรพิเศษ
เพราะเป็นภารกิจที่รัฐบาลปฏิบัติเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งครั้งนี้จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
รถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงหรือว่าการปรับปรุงสนามบิน
ที่จะใช้เป็นการต่อยอดไปสู่การพัฒนาอื่นและไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนะครับ
ขณะที่หลายหน่วยงานในพื้นที่ก็เตรียมยื่นข้อเสนอแผนพัฒนาเศรษฐกิจ
ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่ง

ก็นครราชศรีมาชัยภูมิบุรีรำแล้วก็ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
รวมไปถึงแผนพัฒนาการค้าชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา
ที่มีการเสนอให้ก่อสร้างสนามบินประจำจังหวัดสุรินทร์
คาดการณ์ว่าจะทำรายได้ให้กับประเทศปีละ สองพัน
ขออภัยปีละ ห้าพัน ล้านบาทอีกด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้ความเคลื่อนไหวทางฝั่งของนักการเมืองท้องถิ่น

คุณเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรบุรีรำยูไนเต็ด
รวมไปถึงแก่นำพักภูมิใจไทยนี่คุณอนุทินชาญวิรากูล
ใช่ค่ะมาตรวจความเรียบร้อยเมื่อวานนี้คุณเนวินขี่มอเตอร์ไซค
มาถึงที่สนามช้างอารีน่าแล้วก็รอดูเพื่อเตรียมต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะคะ ใช่นะครับ
โดยคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ว่าการลงพื้นที่ของนายยกรัฐมนตรีตัวผมเองกับคุณเนวิน
จะให้การต้อนรับในฐานะเจ้าของสถานที่
และยืนยันว่าไม่มีการพบกับนายยกรัฐมนตรี
เป็นการภายในหรือเรื่องของการเมืองนะฮะ
ดังนั้นไม่ใช่จะมาดูดหรือไม่ดูดสอสอตามที่มีข่าว
เพราะการเลือกตั้งก็ยังไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เรื่องนี้เอาไว้คุยกันหลังผ่านการเลือกตั้งไปแล้ว

แต่ว่าผมสนใจเรื่องของการพัฒนามากกว่านะ
เพราะว่าประชาชนในพื้นที่ก็สนใจการพัฒนานะครับ
เมืองแห่งการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ

แล้วก็ที่บุรีรำเขาก็จะให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวและกีฬาเช่นเดียวกันนะครับ

สนามบินสุรินนะครับเข้าสู่อำเภอประสาทนะครับ
แล้วก็จะต่อเชื่อมไปยังจังหวัดต่างในพื้นที่ด้วย
ชัยภูมิเขามีนี่โครงการบริหารจัดการน้ำและขยายทางหลวงไปทุ่งดอกกระเจียว
บึงระหารจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ
ส่วนที่โคราชเขาบอกจะเป็นศูนย์รวมตู้คอนเทนเนอร์อันนี้เป็นโลจิสติก
แล้วก็เปลี่ยนโหมดขนส่งเป็นรางเพราะว่าเตรียมรับโครงการรถไฟรางคู่ด้วย
นี่แหละค่ะก็เดินทางลงพื้นที่ถือว่าเป็นภาคอีสานนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวค่ำนี้จะไปที่ตลาดซ้อกราวบุรีรำ
คือตลาดนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าโอ้โหคือรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยนะ
เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นายกจะมาที่บุรีรำ
แล้วก็เตรียมการแสดงเตรียมอะไรต่างรอแล้ว
ต้องดูบรรยากาศด้วยความชื่นมื้นนะฮะ
คุณผู้ชมรอติดตามกันทีมข่าวของเราเดี๋ยวคงตามกันตั้งแต่ขึ้นเครื่องแล้วนะ